คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันก่อนเลยนะคะ
ต้องจับตาดูการประชุมสนชหรือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะ
จะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลแบบสามวาระรวดเลยค่ะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีการเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะคะ
เพื่อที่เป็นการเปิดช่องให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติ
หมวดพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามพระราชปรารภได้
เดี๋ยวฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าทางสำนักราชเลขานุการเลขาธิการได้
ได้ทำเรื่องมาที่รัฐบาลว่ามีประเด็นที่ต้องหารือกับรัฐบาล
ในเรื่องของประเด็นรัฐธรรมนูลในหมวดพระมหากษัตริย์นะครับ
ซึ่งจำเป็นต้อง ซึ่งทางฝ่ายองคมนตรีก็ได้นำทุนเกล้าถวายไปแล้วนะครับ
ก็มีพระราชกระแสลงมาว่า สามสี่ รายการที่จำเป็นต้อง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนอะไรเลย
ด้านนายแพทย์เจต ศิรัธรานนท์ โฆษกวิปสนช เปิดเผยว่าที่ประชุมได้รับแจ้งจากคณะรัฐมนตรีและคสช ว่าจะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ส่งมาให้ที่ประชุมสนชพิจารณา ซึ่งวิปสนชมีมติให้เสนอที่ประชุมเป็นเรื่องด่วนเพื่อพิจารณาสามวาระรวดในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้
มีรายงานว่าเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะเสนอให้สนช.พิจารณาแก้ไข สอง มาตราด้วยกันค่ะ
คือมาตราสามให้เพิ่มข้อความว่าในเมื่อพระมหากษัตริย์จะไม่ประทับอยู่ในราชอาณาจักรหรือจะทรงบริหารพระราชภาระไม่ได้ด้วยเหตุใดก็ตาม
จะทรงแต่งตั้งผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือไม่ก็ได้และให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้ง
และมาตรา สี่ ให้ยกเลิกความในวรรค สิบเอ็ด ของมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
โดยให้ใช้ข้อความแทนว่า
หากมีกรณีที่พระมหากษัตริย์พระราชทานข้อสังเกตว่า
สมควรแก้ไขเพิ่มเติมข้อความใด ภายใน เก้าสิบ วัน
ให้นายกรัฐมนตรีขอรับพระราชทานร่างรัฐธรรมนูลนั้นคืนมา
เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมเฉพาะประเด็นตามข้อสังเกตนั้น
และแก้ไขเพิ่มเติมคำปรารภของร่างรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกัน
แล้วให้นายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูลที่แก้ไขเพิ่มเติม
ขึ้นทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายใหม่ภายในสามสิบวัน
นับแต่วันที่ได้รับพระราชทานคืนมาตามที่ขอ
เมื่อนายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติม
ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและทรงลงพระประมาภิไธยแล้ว
ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและใช้บังคับได้
โดยให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
ในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วย
กับร่างรัฐธรรมนูลหรือร่างรัฐธรรมนูลที่แก้ไขเพิ่มเติม

หรือเมื่อพ้น เก้าสิบ วันที่นายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญ
หรือร่างรัฐธรรมนูลที่แก้ไขเพิ่มเติม
แล้วแต่กรณีขึ้นทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายแล้ว

ให้ร่างรัฐธรรมนูลหรือร่างรัฐธรรมนูลที่ได้แก้ไขเพิ่มเติมนั้น